เพราะว่ามีคนเสียชีวิตและคนบาดเจ็บจำนวนมากมันซ้ำรอยกับเหมือนซันติก้าผับแล้วนะครับ
เพราะว่าล่าสุดรายงานของผู้เสียชีวิตก็ออกมาสิบสี่รายนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็เกือบสี่สิบรายนะครับแล้วก็ตอนนี้ชาวบ้านชาวช่องที่เขาอยู่แถวนั้น
แล้วก็อยู่ที่สัตหีบเขาบอกว่ามันน่าจะมีอาถรรพ์อาถรรพ์เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ย
ที่ผับแห่งนี้เจ้าของไม่ได้ไปทำบุญเจ้าที่เจ้าทาง ตอนที่จะเปิดผับ
ใช่ฮะจนเกิดเป็นอาถรรพ์เพลิงไหม้แล้วก็ฆ่าชีวิตคนไปเยอะนะครับ
รวมถึงเรื่องของการมาดูที่เกิดเหตุแล้วก็การสำรวจโครงสร้างด้วย
ดังนั้นติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเชิญครับคุณสิริวัลฮะ
ค่ะกลับมาดูความคืบหน้าล่าสุดที่บริเวณด้านหน้า
ก็ได้เข้ามาสำรวจในตัวอาคารของตัวผับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังจากที่ชุดแรกเมื่อเช้านะคะได้มีการนำวัตถุพยานหลายอย่างนะคะ
เอาไปสำรวจแล้วก็มีชุดใหม่เข้ามาเก็บหลักฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ก็จะพาไปสำรวจดูโครงสร้างภายนอกอาคารนะคะจะเห็นว่า
ตัวด้านหน้าอาคารเนี่ยมีความสูญเสียมีการทุบกระจกนะคะ
ตัวประตูมีความเสียหายเพื่อที่จะพังประตูออกมา
ทำให้ผู้มีผู้เสียชีวิตและรอดชีวิตเมื่อคืนนะคะ
ตัวด้านข้างอาคารค่ะอย่างที่ดิฉันได้อ่า
รายงานไปเมื่อตอนช่วงแรกของข่าวนะคะว่า ตัวด้านด้านนอกอาคารเนี่ย
ก็จะมีประตูที่เป็นโซนสำหรับจัดเก็บสินค้าค่ะ
ก็คือเป็นคลังเป็นบาร์นะคะจะเห็นอยู่นะคะว่า
ตัวประตูเนี่ย ลักษณะก็จะไม่กว้างเลยนะคะ
จุดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ ถ้าเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
ก็จะใช้เป็นทางสำหรับวิ่งหนีออกได้แต่เห็นเท่าที่เห็นนะคะ
แม่กุญแจเนี่ยมีการคล้องอยู่ไม่มีการเปิดนะคะ
เมื่อคืนเนี่ยเท่าที่มีการสอบถามประตูเนี้ย
ก็มีการพังออกมานะคะ ถ้าเราเข้าไป อ่า
มองเข้าไปตรงโซนลึกของตัวประตูนี้นะคะ
ก็จะมองทะลุไปเห็นบริเวณด้านหน้า ของตัวผับนะคะ
จะเห็นประตูทะลุไปถึงทางเข้าด้านหน้าเลยค่ะ
ตัวประตูชั้นสองโซนที่จะมาในโซนที่มีการแสดงอยู่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ก็มีการเข้าไปสำรวจนะคะตรวจสอบ ตัวโครงสร้าง
แล้วก็เก็บหลักฐานอื่นอื่นเพิ่มเติมค่ะขณะที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีนะคะได้เข้ามาสำรวจตัวสภาพอาคารค่ะ
เพื่อที่จะดูในเรื่องของใบอนุญาตการประกอบการนะคะ
ตัวก่อสร้างอาคารเนี่ยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีก็บอกว่า
เท่าที่ไปสำรวจตัวโครงสร้างอาคารเนี่ยค่ะ ตัวโครงสร้างอาคารข้างในเนี่ยมีความเสียหาย
ไม่สามารถที่จะเข้าไปลึกได้นะคะเนื่องจากว่าตัวอาคารตรงโซนตรงกลาง
โซนที่เป็นนักแสดงอะค่ะที่มีการแสดงดนตรีเนี่ย
ยุบลงนะคะจึงต้องสำรวจได้เพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ออกมาค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะไปประชุมร่วมกับทางจังหวัดนะคะ
เพื่อที่จะ ดูเรื่องกฎหมายดูเรื่องของการตรวจสอบใบประกอบการใบอนุญาตค่ะ
ขณะที่เรื่องของทางหนีไฟนะคะ อย่างที่หลายคนได้ติดตามข่าวนะคะว่า
ตัวผับมอลเทนบีเนี่ยมีทางหนีไฟอยู่ทางเดียวนะคะ
ซึ่งก็อยู่ทางด้านหลังเลยค่ะเนี่ยที่เราเดินมานะคะ
ตัวโครงสร้างของตัว อาคารตัวผับเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเสียหายเลยนะคะ
หลังคาด้านหลังเนี่ยค่ะมีการพัง มีการยุบลงมาเลยนะคะ
เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะหลังคายุบลงมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้
ถ้าเกิดดิฉันถอดหน้ากากอนามัยออกเนี่ยค่ะก็ยังได้กลิ่นของควันไฟ อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ทางหนีไฟที่ทุกคนสงสัยอยู่ค่ะว่า จุดที่หนีฟังทางหนีไฟนั้นนะคะ
เป็นจุดอับหรือเปล่า คนที่หนีตายเมื่อคืนสามารถวิ่งออกมาได้หรือเปล่านั้นนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพสดสดเลยนะคะที่เราเดินพาคุณผู้ชมมาดูตรงทางหนีไฟนะคะ
จะเป็นประตูขนาดไม่กว้างเลยนะคะซึ่ง เมื่อคืนอย่างที่มีคนบอกนะคะว่า
ประตูตรงนี้เนี่ยก็มีการล็อกกุญแจไว้นะคะซึ่งก็ทำให้ยากลำบากต่อการที่จะหาทางออก
แล้วก็ทางออกทางเดียวที่ทุกคนคิดถึงเวลานั้นก็คือบริเวณด้านหน้าผับ
ที่มีการพังประตูแล้วก็มีการทุบกระจก เพื่อที่จะวิ่งหนีตายออกมานั้นนะคะ
เรื่องของความสูญเสีย ผู้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยญาติของผู้เสียชีวิตหลายคน
คนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะก็บอกกับทางทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรานะคะว่า
ความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยตอนนี้เขาก็ไม่อยากที่จะมาเรียกร้องนะคะ
หาคนรับผิดชอบสิ่งเดียวที่เขาอยากจะถามหาในตอนนี้ก็คือ
เรื่องของความปลอดภัยนะคะเรื่องของมาตรการในการป้องกันเพลิงไหม้ค่ะว่า
ตัวอาคารเนี่ยเท่าที่รู้ก็คือมีหุ้นส่วนที่มีคนผู้เป็นผู้
มีอำนาจหลายคนนะคะถือหุ้นส่วนอยู่ตรงผับนี้ค่ะ
ซึ่งทาง ญาติของคนที่ได้รับบาดเจ็บก็บอกนะคะว่า ลูกชายของเขาเนี่ย
บาดเจ็บถูกเพลิงไหม้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนี้เนี่ยใครจะเยียวยา
แล้วก็สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือผลกระทบแล้วก็เรื่องของใบประกอบการใบอนุญาตนี่ค่ะ
ไม่ไม่เขาก็ถามหานะคะว่า อนุญาตให้เปิดได้ยังไงคะ
ผับนี้ก็คือเปิดกันตีสองตีสามบางทีก็เปิดเลยเวลาเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะต้องมีการออกมาชี้แจง
แล้วก็ทำให้เกิดความกระจ่างอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งหมดก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เกาะติดบรรยากาศอยู่ที่มอนเทนบีค่ะ ขอบคุณนะฮะ
เหตุการณ์นี้ต้องมีคนรับผิดชอบเมื่อกี้คุณสิริวัลเนี่ย
พาไปดูตรงประตูที่เป็นทางออกด้านหลังเวทีคุณ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์น้องพีชที่เป็นนักร้องที่ร้องอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งนี้
แล้วก็รอดชีวิตมาได้เนี่ยบอกว่าทางออกอะ
มันแค่เดินสวนกันเองแค่เดินสวนกันสองคนก็เบียดแล้ว
ยังเบียดเลยอะนะครับนะคะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องนี้แต่ทีนี้เราจะไปดูครอบครัวของผู้สูญเสียกันบ้าง
ซึ่งคุณแม่ท่านนี้เป็นคุณแม่ของนักร้องที่เสียชีวิตในผับแห่งนี้นะคะครับ
คุณแม่เปรมใจแซ่อึ้งค่ะเป็นแม่ของนายฉัดชัยชื่นค้าอายุสามสิบปี
บอกแบบนี้นะคะคือตัวคุณแม่เนี่ยเดินทางมารับ
มารับรถของลูกชายที่อยู่ที่สพภูตาหลวงนี่แหละค่ะ
แล้วแม่เล่าบอกว่าแม่คุยกับลูกชายเมื่อวานตอนเย็น
แล้วลูกบอกว่าเดี๋ยวจะมาร้องเพลงแทนเพื่อนนะแม่

แม่บอกปกติลูกชายจะรับงานร้องเพลงตามร้านอาหารที่เป็นสถานที่เปิด
ก็ขับรถมาจากระยองยอมรับพูดตรง
พูดไปทั้งน้ำตานี่เป็นคราวเคราะห์ของลูก
วันนี้มาขับรถรับมาเอารถของลูกกลับ
แล้วรถคันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของลูกที่ชื่อว่านายฉัตรชัยนี่แหละค่ะ
ได้มาจากการทำงานร้องเพลงคุณ
ลูกคุณแม่เนาะที่อยู่ในภาพเนี่ยนะฮะ

ลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะคุณผู้ชม

มาแทนคนนี้เขาว่าป่วย
จังหวะพอดีมาหามาคืนพอดี ใช่ค่ะ แล้วก็ เนี่ยเพิ่งมา ลูกชายได้พูดอะไรไหมคะก่อนก่อนที่จะมา ไม่อะเป็นปกติแล้วเพราะว่าเขาออกไปร้องเพลง
คุณแม่ได้ได้คุยกับ น้องครั้งล่าสุดก็คือ

ทีนี้นะแม่บอกต่อด้วยนะคะว่าทีนี้ไปพูดคุย
กับเพื่อนนักดนตรีของลูกที่หนีรอดออกมาได้

บอกว่าไฟมันลุกอยู่ตรงหน้าลูกชายแม่พอดีเลย

ใช่แล้วก็เลยทำให้ลูกแม่หนีออกมาไม่ทัน

แล้วก็นักดนตรีแล้วยังมีคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้

ตอนนี้นะคะยังไม่ขอพูดถึงเรื่องของคดี
แม่บอกอยากจัดการเรื่องศพของลูกก่อนค่ะ
คุณดูสินักดนตรียังร้องเพลงเล่นดนตรีกันอยู่เลยนะ
เหตุการณ์ก่อนไฟไหม้ครึ่งชั่วโมงนะฮะ

และหลังจากนั้นก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมนะครับ